แต่เมื่อวานครับนอกเหนือจากการเชียร์นักกีฬาไทยกันแล้ว
ยังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักมวยอีกหนึ่งคนที่ชกในบ้านเรา
แต่ว่าสามารถทำลายสถิติโลกนะครับ
เป็นนักมวยที่ชกแล้วไม่แพ้ใครตลอด ห้าสิบเอ็ด ไฟล์ครับ
ก่อนหน้านี้ครับวันเฮงไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับ
ยอดมวยชาวอเมริกันที่เป็นแชมป์โลกไร้ภายก็เลิกชกไปแล้วนะครับ
แต่ว่าวันเห็งนั้นยังสามารถจะทำลายสถิติได้ในไฟล์นี้เป็นการป้องกัน
ชนะไฟล์นี้เป็นนักมวยที่ไม่แพ้ใครห้าสิบเอ็ดไฟล์นะครับ
ผลการชก สิบสอง ยกครับ
ครบยกนี่ต้องตัดสินด้วยคะแนนครับ
เพราะว่าผู้ท้าชิงก็เตรียมตัวมาดีมากเป็นมวยมีอนาคตเลยครับ
เป็นวันเฮงชนะไปครับเอกฉันนะครับ
ด้วยคะแนน ร้อยสิบแปด ร้อยแปด ร้อยสิบห้า ร้อยหนึ่ง แล้วก็ ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบ ป้องกันแชมป์ไม่ได้สำเร็จ
นอกจากนี้ครับสถิติห้าสิบเอ็ดไฟล์นะครับของ วันเฮงนะครับ

จากการบันทึกสถิติของบล็อกเรกนะครับ
ไซต์มวยสากลที่น่าเชื่อถืออันดับหนึ่งของโลกในการบันทึกสถิตินักมวย
แล้วก็ถูกนำมาคิดคะแนนเพื่อจัดอันดับผู้ท้าชิงแชมป์โลกครับ
ส่วนวันที่หกตุลาคมนี้ครับยอดมวยนะครับ
เบอร์ห้าของโลกของบล็อกเรกครับ
เมื่อเทียบกันปอนต่อปอนด์ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางหน้าจอทีวีนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงกว่ายาวถึงเที่ยงคืนนะครับ